พูดถึงช่วงโควิดช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ธุรกิจของหลายคนทยอยปิดตัวลงกันเป็นว่าเล่นนะ

อย่างร้านยงร้านยำเองนี่ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะ
ไม่ได้ปิดแต่ก็ได้รับผลกระทบหนักอยู่เหมือนกันค่ะ
คือน้องเนี่ยออกมาเปิดใจยอมรับเลยนะว่าโอ้โหพอโควิดมันมาระลอกที่สองเนี่ย
กระทบกับธุรกิจร้านยำของเธออยู่พอสมควร
แต่ว่าไม่ขออยู่เฉยนะจ๊ะหันมาปรับเปลี่ยนรูปแบบการขาย
จากที่เปิดให้นั่งทานในร้านกันแบบชิล
คือลูกจ้างเองก็ต้องกินต้องใช้นะคะไม่อยากจะเลิกจ้างไป
หรือว่าลดเงินเดือนพวกเขาก็เลยต้องแบกรับความรับผิดชอบนี้เอาไว้ก่อน
แถมยังขอกระชากโปรโมชั่นไปเลยว่าเร็วนี้นะคะ
เตรียมที่จะเปิดสาขาสองประชดโควิดกันไปเลยจ้า

แต่ก็เหมือนเราก็พยายามหามาจ่ายค่าพี่พนักงาน
จ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้
ก็ถือว่าไม่ได้ขาดทุนจนแบบกินเนื้อเรา
เอาไว้เฉพาะพนักงานประจำส่วนพาร์ทไทม์เนี่ยเราก็พักไว้ก่อน
ตอนนี้ก็อยู่แต่พนักงานประจำในร้านค่ะ
ที่คิดอยู่นะคะอยากเปิดสาขาสองที่ใกล้เมืองมากยิ่งขึ้น
เราจะได้ค่าส่งจะได้ถูกลง
แล้วก็คนในเมืองก็จะได้สั่งมากขึ้น
ยังอยากเปิดสู้ตายไม่ลองไม่รู้ค่ะ เออสู้นะใครอยากกินยำร้านน้อง